ตำรวจปคบร่วมกันกับอย.นะครับบุกเข้าไปทลายแหล่งผลิตยาลดความอ้วนผิดกฎหมาย แล้วก็มีการขายผ่านทางสื่อออนไลน์
หลังจากเด็กนักเรียนชั้นมห้าสั่งซื้อมากินแล้วก็เสียชีวิตครับ
ยาลดน้ำหนักและวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทสองที่บรรจุในแคปซูลพร้อมระบุข้อความ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสูตรผอมขาวสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ เจ็ด ชนิด
ผลิตภัณฑ์บรรจุกระปุกสีขาวฉลากสีเหลืองระบุข้อความ
สมุนไพรลดกรดเฉพาะส่วนลดกระชับต้นแขนต้นขาสะโพกช่วยกระชับสัดส่วน
และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดต่างๆกว่า ห้าล้านสองแสนเม็ดมูลค่า
กว่า สิบเอ็ด ล้านบาทครับคือของกลางที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำ
ความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบร่วมกันกันกับสำนักงาน
คณะกรรมการอาหารและยาหรือออย ยึดได้จากแหล่งผลิตและจำหน่ายผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์
รายใหญ่ของประเทศนะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชนบุรี
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากกรณีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าช็อกหมดสติ
ขณะยืนเข้าแถวเคารพทงชาติและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
พลตำรวจตรีประเสริฐพัฒนาดีผู้บังคับการปคบก็ระบุว่า
ในการทลายแหล่งผลิตยาและจำหน่ายยาลดความอ้วนครั้งนี้
ด้านเพศรัชกรหญิงสุพัตราสุพัทราบุญเสริม
รักษาราชการแทนภูมิในการสำนักด้านอาหารและยาฝากเตือนหญิงสาว
ว่าอย่าไปซื้อยาลดน้ำหนักมาทานเองโดยเด็ดขาด
และขออย่าให้เป็นหลงเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อ
เรื่องสรรพคุณในการลดน้ำหนักครับ

เพราะส่วนใหญ่นั้นตรวจสอบเพราะว่าเป็นยาปลอม

และไม่ผ่านการวินิจฉัยจากแพทย์
หากรับประทานไปแล้วก็เสี่ยงต่ออันตรายถึงชีวิตได้ครับ